ส่วนน้ำเหล็กไหลค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านของนายสุรินรักวงอายุสี่สิบสามปี
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่เขาเจอเหล็กไหล
คนขอซื้อร้อยล้านไม่ขายตอนนี้มาทำพิธีเป็นน้ำ
ให้คนดื่มบอกหายจากโรคภัยไข้เจ็บ

คนที่ไปเพื่อที่จะอยากดื่มน้ำเหล็กไหล

บางคนยืนรอต่อคิวจนเป็นลมก็มีนะพี่อุ๋ย

บาทใช่ไหมสามขวดยี่สิบบาทวันนี้ห้าพันกว่าคนนี่นี่เป็นลม

คือเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะว่ามันมีอะไรปนเปื้อน
ไม่มีเชื้อโรคไม่มีแบคทีเรียไหมเดี๋ยวจะรู้ผลภายในยี่สิบเอ็ดวัน
ส่วนทางตำรวจเนี่ยค่ะก็เรียกตัวนายสุรินและครอบครัว
ออกมาจากห้องทำพิธีแล้วก็มีการแนะนำเรื่องของการจัดระเบียบ
แต่ตอนนี้คนมันเยอะไปต่อคิวกันโอ้โหห้าพันกว่าคนก็ต้องเนี่ย
มีการเว้นระยะมีการใส่หน้ากากหรือจัดส่งทางปรายศนีย์ได้ไหม
หรือกำหนดว่าวันหนึ่งได้กี่คนห้ามเกินนี้อะไรแบบนี้
เราถามทางครอบครัวนะคะ ว่าเอ๊ะ มันสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
มันหวังผลหวังเงินหรือเปล่า
การให้ขายน้ำเหล็กไหลสามขวดยี่สิบแต่คนมาเยอะ
วันหนึ่งที่เราคำนวณเมื่อวานใช่ไหมพี่อุ๋ยเป็นแสนอะ
ก็อย่างวันนี้ถ้าวันนี้ห้าพันคนเนี่ยถ้าคนหนึ่งยี่สิบบาทอะ
คนก็แสนนึงอะแล้วสัปดาห์หนึ่งเขาทำสามวัน
ใช่ค่ะ ตัวนายสุรินกับพี่ชายบอกว่า
ไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อะไรนะ
ที่ทำน้ำเหล็กไหลเพราะคนมาขอให้ทำ
ก็เลยต้องทำน้ำเปล่าที่นำมาทำพิธี
ไปซื้อมาโหลละสี่สิบห้าบาท ทำพิธีเสร็จ
ให้ชาวบ้านก็จะได้ส่วนต่างสามสิบห้าบาท
บาทนี้ต้องแบ่งให้คนจัดคิว
ไม่ได้บังคับว่าชาวบ้านต้องจ่ายยี่สิบบาทเพื่อแลกกับน้ำสามขวดนะ

ที่สังคมมองว่าหลอกลวงหวังเงินเนี่ยเขาก็ลำบากใจ
ส่วนจะมีการขอจดสิทธิบัตรรับรองว่าน้ำเหล็กไหลรักษาโรคได้เนี่ย
มันก็ยังทำไม่ได้หรอกเอาจริงตอนนี้

ก็รอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก่อนก็แล้วกัน
ก็ว่าต่ำพอผมไม่ตึงก็มาก็ว่าต่ำตึงผมก็ต้องต่ำแต่ความจริงผมก็ไม่อยากต่ำ พี่บอกกับผมว่าพี่ไม่อยากทำไม่อยากทำแล้วตรงนี้เรามีความคิดที่จะอยากจะหยุดไหมครับ ผมก็มีความคิดอยู่เหมือน จะบ้านมาก็ตั้งผมก็ไม่รู้ต่ำ แล้ว เรายอมรับไหมว่าเออเป็น
ไม่ครับผมไม่สนใจเรื่องทาง
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่มารับน้ำ
อย่างในเช้าอายุห้าสิบหกแล้วนะคะ
เขาบอกว่ามาจากนครศรีธรรมราช

ก่อนหน้านี้ก็ร่างกายแข็งแรงจู่ก็ไม่เหมือนเดิม
ไปหาหมอหมอบอกว่าป่วยจิตเวทให้ยามากิน
พอกินแล้วหลับอย่างเดียวกลัวว่าจะเป็นอำมพลึกอมภาษ
เลิกกินก็พยายามค้นหาตัวเอง

พอรู้ข่าวว่ามีน้ำเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์รักษาได้ทุกโรค
ตัดสินใจมารับน้ำไปดื่มเพราะศรัทธา

ไอ้ที่รู้สึกว่าป่วยเขารู้สึกว่าหายแล้วอะค่ะ วันละสี่ครั้ง
เช้าเที่ยง เย็นแล้วก็ก่อนนอนวันละสี่รอบแล้วนอนอย่างเดียวครับแล้วผมอยู่ไม่ได้ผมกลัวเป็นอัมพาตครับ ผมก็เลยมาที่นี่ครั้งแรกก็ดีขึ้นทันตาเห็น ชาวบ้านอีกคนนึงค่ะนางสาวณัฐนิชาอายุยี่สิบ
บอกว่ามาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกัน
มาเอาน้ำเหล็กไหลไปดื่มรักษาอาการไข้หวัด

ป่วยเป็นอำมพลึกครึ่งซีกได้ดื่มด้วย

คิดว่าน้ำเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์น่าจะช่วยเธอและพ่อได้
แต่ก็กินไม่หาย เราคิดว่าเราจะหายไหมนะ น่าจะหายนะคะ เพราะว่ามีคน ป่วยแรงกว่าหนูก็ยังหาย
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ชาวบ้านเขาเชื่อ
ก็อยากจะได้น้ำเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ไปดื่ม
เราไปโรงงานผลิตน้ำ

เหล็กไหลรักษาโรคอะค่ะ เป็นโรงงานขนาดกลางมีห้องบรรจุน้ำปลอดเชื้อที่สะอาดได้มาตรฐาน อ่า
เจ้าของโรงงานผลิตน้ำบอกว่าผลิตน้ำมาหกปีแล้วนะคะ
ส่งขายให้กับร้านค้าและชาวบ้าน เมื่อก่อนทางครอบครัวของเจ้าของเหล็กไหลเขาก็สั่งน้ำที่โรงงานไปดื่มเป็นประจำ
ช่วงหลังพอมีเรื่องเหล็กไหลก็สั่งน้ำเป็นโหลเลยแต่ก่อนสั่งไม่เยอะ
เดี๋ยวนี้ก็สั่งเยอะขึ้นสั่งไปทำพิธีอะค่ะก็เหมือนกับทางครอบครัวของเจ้าของเหล็กไหล
จะวนเวียนกันมาจ่ายเงินค่าน้ำยอมรับเลยว่าพอมีการสั่งน้ำไปทำน้ำเหล็กไหล
โรงงานผลิตน้ำของเขาก็ขายดีขึ้น โหลละสามสิบสามบาทใช่ไหมอืม
ก็เท่ากับว่าขวดละสองบาทกว่า สามขวดก็ ก็ประมาณเจ็ดบาท ค่ะ
เจ็ดบาทเขาก็สามขวดได้ยี่สิบก็เท่ากับว่ากำไรก็สิบสาม สิบสามบาท
แต่เห็นเหมือนเขาบอกเขาก็ต้องเอาไปจัดแจงให้คนจัดคิวอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายอย่าง แต่โอ้ถ้ามาหลักวันหนึ่งสามพันห้าพันคนก็รายได้วันหนึ่งก็เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วฮะ
คือเจ้าของโรงงานผลิตน้ำเปล่าน้ำดื่มเนี่ยค่ะเขาก็เคยดื่มน้ำเหล็กไหลนะ
อ่า เป็นยังไง ก็ลองดื่มดูนะ เขาบอกก็รสชาติเดิมเหมือนผลิตจากโรงงานเขาอะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษก็ไม่ได้ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไป
ก็เขาร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว ครับ
ณวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ประมาณตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันโหลนะครับ
หนึ่งพันโหล ก็หมื่นหมื่นสองพันขวด แล้วก็ หนึ่งพันโหล หมื่นสองพันขวด
ก็มาแบ่งเป็นชุดขายก็สามขวดตกอยู่ที่ยี่สิบบาทครับ
ผมก็ส่งมาก็ราคาสามโลร้อยก็ตกโลละสามสิบสามบาทประมาณนี้ครับ
แสดงว่าเขาไปโหลหนึ่งเขาได้ขายได้ประมาณแปดสิบ แปดสิบ
แค่เพิ่มยอดว่าจากร้อยสองร้อยโหลเป็นพันโหลแค่นั้นเองครับ
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสบอกว่าในกระบวนการของการทำน้ำเหล็กไหล
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของความสะอาดนะคะ
หรือว่าเรื่องของเชื้อโรคที่อาจจะปะปนอยู่
แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบก่อนผ่านออยไหมนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของคุณภาพน้ำก่อน
แล้วค่อยไปว่ากันเรื่องของสรรพคุณในการรักษาโรคนะคะ
ก็อยากเตือนว่าก็เข้าใจเนอะความเชื่อของคน
แต่ก็อย่าอย่างมงายมากหรือว่าอย่าตกเป็นเหยื่อ
จากความเชื่อบางอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวรอผลตรวจจากทางสาธารณสุขอีกยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหม